พูดถึงเรื่องหมูก็ต่อเรื่องของหมูที่ไม่หมูแหละครับ
เพราะทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบ
คราวนี้เป็นไปดูราคาของผลิตภัณฑ์ของฝาก

เราพาคุณผู้ชมไปที่นครราชศรีมานะครับ
ตอนนี้หลายร้านได้รับผลกระทบอย่างหนักเหมือนกัน
โดยเฉพาะร้านที่อยู่บริเวณลานอนุสาวรีเท้าสุระนารี

นี่กุญเชียงหมูหยองหมูยอหมูแผ่น

จากปกติที่เคยมีลูกค้านักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามา

วันสองวันนี้บรรยากาศเงียบเหงาเลยนะครับ
ด้านของเจ้าของร้านเตียหงี่เฮียงเจ้าสัว
คือนางประคองศรีโมริน
บอกว่าตั้งแต่เจอปัญหาการประบาดของโควิด สิบเก้า แม่
ยิ่งปีนี้เจอทั้งปัญหาหมูแพงหมูติดโรค
ทำให้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยกล้าซื้อของฝากที่ผลิตจากหมูเหมือนเคยนะครับ
โดยมีนางปริยาธรรมาภิรานนท์นะฮะก็เป็นเจ้าของ
บอกว่าร้านขายของฝากที่นี่เงียบเหงามาตลอด

ลูกค้าหายไปประมาณเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

เพราะว่ามันหลายเรื่องมาเหมือนกับซ้ำเติมกัน
แล้วทีนี้ก็คนมาซื้อของใช้จ่ายก็ต้องประหยัดขึ้น
แล้วก็ขายได้น้อยลงเยอะเลยค่ะ

ลดลงเยอะแบบเงียบเยอะ
ตอนนี้ก็กระทบแล้วค่ะแล้วของก็สูงขึ้น

หมูสะเต๊ะก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ
ร้านเล็กหมูสะเต๊ะตั้งอยู่ริมถนนราชดำเนินอำเภอเมืองนครปฐม
เห็นแค่เขาย่างเนี่ยก็น่ากินแล้วนะคุณนะ
โดยเจ้าของร้านนะครับคือคุณสุพัตราทิพย์ศรีนวลบอกว่า
รับเนื้อหมูสดมาจากเขียงที่ได้มาตรฐาน
ยืนยันความปลอดภัยอย่างแน่นอนไอ้เรื่องที่ว่าหมูเป็นโรคอะไรเนี่ย
เจ๊เนี่ยรับจากอะไรนะฟาร์มหมูในนครปฐมแต่เจ๊ก็ยืนยันนะว่ามันปลอดภัยนะครับ
เช่นเดียวกับร้านข้าวหมูแดงปฐมโภชนาเขตเทศบาลนครนครปฐมนะครับ
ซึ่งนายโชคชัยสุจริตบันเจ้าของร้านบอกว่า
ที่ร้านก็ซื้อหมูมาจากเขียงที่รับการตรวจสอบจากกรมประสุทธิ์เหมือนกัน
ว่ามีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และบางส่วนก็ซื้อมาจากห้างดังครับ
จึงยืนยันว่าปลอดภัยกับลูกค้าแน่นอนที่กลัวตอนนี้ไม่ใช่โรค
แต่เป็นราคาหมูแพงจนทำให้ต้นทุนมันก็สูงขึ้นนะฮะ
หมูของเราได้รับมาตรฐานนะฮะได้รับมาตรฐาน
ที่ได้รับ คุณภาพจากของจาก
หกรณ์นครปฐมนะครับปศุสัตว์ด้วย
หมูของพี่นี่เราจะ

ซื้อแบบเจ้าประจำแล้วจะซื้อเขียงใหญ่ซื้อเขียงใหญ่ซื้อเจ้าใหญ่คือเรา
มีความปลอดภัยจ้ะเราทำวันต่อวัน เราทำวันต่อวันก็คือเราจะสั่งหมูลงทุกวันนะ
หรือว่าอฮิวาตกโรคแอฟริกาหมูเนี่ยนะครับ
หลายคนกังวลบอกว่าจะกินหมูได้หรือเปล่านะ

เรามีข้อมูลมาบอกครับซึ่งเมื่อวานอธิบดีกรมประสุทธิ์เนี่ย

แต่เพื่อความปลอดภัยครับก็ให้ปรุงเนื้อหมูให้สุกนะครับ
อุณหภูมิสูงกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
แต่จริงแล้วหากหมูติดเชื้อขึ้นมา
ฟาร์มเขามีวิธีการในการกำจัดอยู่แล้ว
จะไม่ปล่อยออกสู่ตลาดอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็เรื่องของราคาหมูที่มันแพงขึ้นนะฮะ ค่ะ